ปลุกพลังทีมชาติไทยในตัวคุณ
ลั่นกองรบคำรามก้อง
กรุยทางสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี รอบคัดเลือกกลุ่ม จี
เริ่ม สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
จากราชมังคลากีฬาสถาน